คุณผู้ชมครับเวลาเราติดต่อสื่อสารกันบางที

นัดนัดพูดพูดไหมกับผมกับผมเลย กับผมพลทหารธนนัทจินเทงทราบแล้วเปลี่ยน กระโดดกบ นะครับ สัญญาณไม่ดี โอ้โห นี่ ไหน นัดนัดพูดพูด ไหมกับผม
งานตัวมาสิ กับผมพลทหาร ทราบแล้วเปลี่ยนอ้าวงั้น กระโดดตบเลย กระโดดตบเลยครับ สัญญาณไม่ดีแล้วครับ
อันนั้น สัญญาณหรือเสลดคะ อะไรเป็นอะไรคะ คือแกล้งครูฝึกละมั้ง แหม กะจะ เนียน ค่ะพอ พอรู้ว่าจะต้องโดนทำโทษ สัญญาณไม่ดีขึ้นมาทันที อืม ใช่พอให้กระโดดตบนี่ฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่